ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องราวของคุณยายแคล้วกันหน่อย
นะมีเงินในบัญชีเงินเก็บห้าแสนขายที่มาได้อีกห้าล้าน

หลอกยายบอกยายบัญชีนี่เดี๋ยวยายเอาไปไว้อีกบัญชีหนึ่งอีกสาขาหนึ่ง
เดี๋ยวสมุดบัญชีเก็บไว้กับเพื่อนบ้าน
ดไปหมดเลยยายคือเงินก้อนสุดท้ายของแกแล้ว
แกก็เลยบอกแกอยากตายครับนะแกอยู่สระบุรี
คือไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลีอายุห้าสิบเก้าปี
หล่อเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านอยู่ห่างยายสักกิโลนึง
มาตีสนิททำเป็นมาขอยงขอยืมเงินอ้างว่าเดี๋ยวจะให้ดอกเบี้ย
ยายแกก็เชื่อไงพาไปเบิกเงินแต่กลับถูกเปลี่ยนบัญชี
เปลี่ยนสาคงสาขาไปเป็นธนาคารอีกสาขาหนึ่ง
แล้วก็เปลี่ยนโอนเงินออกจากบัญชีไป
บัญชีของตัวเองซะอย่างนั้นครับเออมันทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไปกดเงินเรื่อยมาเรื่อยมานะจากเงินที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ล้านห้าหมดเกลี้ยงตอนนี้ยายเครียดไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว
หลานสะพ้ายของยายรู้เรื่องก็พายายไปแจ้งความตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ทราบว่าเพื่อนบ้านคนนี้โอ้โหมีประวัติติดตัวมาถึงสิบเอ็ดคดี
คดี กว่าจะมารู้นะหมดเงินไปหมดแล้วครับ
หลังแจ้งความตำรวจก็จับเพื่อนบ้าน ขังอยู่สี่สิบห้าวันแล้วปล่อยออกมาแล้ว
พอปล่อยมาปุ๊บโอ้โหมารังความยายมาข่มขู่ยายอีกครับ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบที่บ้านของคุณยายตลอดนะฮะ
พร้อมกับนำตู้แดงไปติดเอาไว้เพื่อความปลอดภัย
แต่ยายก็เงินก็ไม่ได้คืนแถมไม่สบายใจด้วยนะฮะเขาโดนปล่อยออกมาแล้วอะ
ล่าสุดนะฮะทางด้านของท่านพันธุ์ตำรวจเอกวีรวุฒิดำสุวรรณครับ
ท่านภูมิกับการสพพระพุทธบาทสระบุรีพร้อมกับพนักงานสอบสวน
เรียกยายมานะพร้อมกับทนายความแล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตามตัวเพื่อนบ้านรายนี้
คือยายแกก็อยากได้เงินคืนจะทำยังไงก็ต้องว่าไปตามกระบวนการ
ของกฎหมายให้มันแบบรู้เรื่องเนอะ แล้วมีเป็นสิบคดีด้วย